อะอุ้ยมาดูข่าวนี้

ที่ฉันพูดแบบนี้เดี๋ยวคุณปุ้ยดูนะเป็นคุณอะ
คุณจะกินต่อป่ะคือปลา

ก็เอามาทอดอะขอดเก็ดปลาเลยนะ

ตอนที่มันเสร็จเกรียมต้องอร่อยแน่

เตรียมเลยเตรียม โอ้โหปลาเนี่ยผ่าท้องเป็นริ้วๆแล้วนะ ลืมตามองคุณ แล้วทำเหงือกขยับ
ขยับเหมือนร้องขอชีวิต ปลาผีสิงเหรอ ปลาผีเหรอคุณ ที่ฉันพูด

ดูค่ะ พี่เอง คนเดิม คือถ้าจะไม่กินแล้วจะเย็บกลับไปยังไงอะ
แล้วคุณดูกรีดมันไปแล้วว่า
ผ่าท้องแต่มันไม่ยอมตาย

คนในติ๊กต๊อกเนี่ยคนที่เขาเอาไปโพสต์ไว้เนี่ยคือมันก็มีคนไปคอมเมนต์เยอะบาง
คนก็บอกหูพี่เจออย่างนี้ไม่กล้ากินบางคนบอกก็มันก็น่าจะตายแล้วอาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายของมันหรือเปล่ากินกินไปเถอะมันก็แล้วแต่คนนะ
คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องสะดุ้งกันละค่ะเพราะปลาที่ถูกขอดเกล็ดผ่าท้องเนี่ยแล้วกรีดตรงนั้นมันด้วยตรงตัวมันน่ะกลายเป็นว่ายังโชว์ขยับเหงือก
เอออย่ากินเลยนี่แหละคุณรู้ไหม
เจ้าของคลิปเขาบอกเอาจริงแพ้นะแพ้สายตามันแล้วสงสารมันมาก
โอ้โหเห็นแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วพอมีคนไปถามว่าแล้วสรุปสุดท้ายอะพี่กินนะป่ะหรือพี่เอามันไปปล่อย
เจ้าของคลิปบอกสายหัวจะไปปล่อยได้ไงอะ
จริงเอาจริงมันก็เหมือนตายแล้วอะแล้วซื้อมาตัวละหลายสิบบาท
พี่เขาเลยบอกเอาอย่างนี้งั้นทิ้งเอาไว้ราดน้ำปลา
แล้วตั้งเอาไว้จนกว่ามันจะตายสนิทแล้วเขาค่อยเอามาทอดค่ะ
เฮ้ย ทางที่ดีทางที่ดีอย่าไปจ้องตามัน
รีบทำแล้วเอาลงกระทะไปเลยแล้วก็อโหสิกรรมนะปานะ
คุณดิฉันน่ะไม่กินนะ ไม่กล้าหรอก
ดิฉันคงปล่อยให้มันตายเพราะเอาไปปล่อยมันก็ไม่รอด กินอะเนาะ
แล้วก็ไปทำบุญให้มันที่หลังแล้วกันนะฮะ